เรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้ากันก่อนกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าโอ้โหมากันเยอะขนาดนี้เนี่ยแม่แทนที่จะมารับวัคซีนกลัวจะติดโควิดแทน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สงขลานะครับทุกผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเคลียร์นะครับพยายามจัดระเบียบกันนะครับ
เพจจริงเอามาโพสต์เอาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าแย่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์การจัดการที่ล้มเหลว
นะฮะจากการตรวจสอบเนี่ยเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสิงหนครที่อำเภอกงหราจังหวัดสงขลานะครับ
ประชาชนเนี่ยมารอการฉีดวัคซีนคือในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าไฟเซอร์นะ นะ ค่ะ
สำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่เคยฉีดมาก่อนด้วยนะวัคซีนโควิดเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่า มีคนมากันแบบ
ตำรวจสพสิงหานครต้องมาจัดระเบียบให้นะฮะ
ตามข่าวบอกว่าสุดท้ายสถานการณ์ก็คลี่คลายและเข้าสู่ภาวะปกติ
ตอนเช้านี่เขาจะมากันแบบแน่นขนาดเลยล่ะ
มันก็เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ในที่อื่นอยู่บ้างนะคะ
ประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มแรกก็ยังเยอะนะคะ ใช่
เยอะอยู่นะคะแล้วก็มีความต้องการที่จะฉีดนะคะ
แล้วก็เกิดคำถามเรื่องของการบริหารจัดการในการจัดคิวด้วย
แต่หลายคนเข็มแรกยังไม่ได้นะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตามคลิปนี้บอกว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยฉีดเลย
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาก็ได้นะครับ
ให้เราเป็นสื่อกลางก็ได้ว่าท่านอยู่ที่ไหนแล้วเอาแบบเข็มแรกยังไม่ได้อะ
ลองบอกเราหน่อยจะเป็นตัวท่านเองหรือว่า
ชาวบ้านในพื้นที่อยู่พื้นที่ใกล้

จะได้ทราบกันว่าเออตรงไหนกันบ้างเนี่ยเข็มแรกยังไม่ได้เลย นะคะ